นอกจากคือแค่เห็นภาพว่าเขาไปเสียชีวิตด้วยโรคโควิด
บนรถไฟเราว่าน่าตกใจแล้วมีอีกหนึ่งคลิปค่ะ
เกิดขึ้นที่บริเวณสถานีรถไฟบางซื่อ
ในช่วงที่ผู้ชายคนนี้ค่ะ ไปไปซื้อตั๋วโดยสารเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่
เนี่ยค่ะช่วงนี้เขาไอใส่ผู้ชาย
ซึ่งน่าจะเป็นชายวัยรุ่นซึ่งยืนต่อแถวก่อนหน้านี้
น่าจะยืนคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่ดูอีกสักครั้งนี้ค่ะ
หนึ่งทีโดนไปหนึ่งทีแบบนี้และถามว่าผู้ชายคนนี้
ซื้อตัวที่จุดนี้ไหมไม่นะคะยืนพิงราวอยู่แบบนี้
แล้วก็เดินออกไปไปซื้อตั๋วอีกจุดจุดหนึ่งค่ะ
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะคาดว่าเราดูจากเสื้อผ้าที่ใส่
แล้วก็ได้รับการยืนยันจากทางการรถไฟแล้วเนี่ยนะคะ
ว่าจะเป็นผู้ชายคนเดียวกับที่คุณโรสลินอ่านข่าวไปเมื่อสักครู่
ก็คือเป็นผู้เสียชีวิตรายล่าสุดจากโควิดสิบเก้า
และถือว่าเป็นรายแรกด้วยนะคะที่ไม่ได้เข้ารับการรักษา
และช่วงนี้ค่ะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่น่าสนใจ
คือช่วงที่เขาซื้อตัวบริเวณเลนส์นั้นไปแล้วนะ
เขาเดินออกมานะคะแล้วเขาจะมาสวนกับผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเหลือง
ช่วงนั้นเขาไออีกหนึ่งครั้งตอนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำลังตามหาเลยนะคะว่าสองคนนี้อยู่ไหนเนี่ยค่ะ
เขาไออีกหนึ่งครั้งแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เดินเลี่ยงออกไปเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะนายถากูลอินทรชมผู้อำนวยการ
ฝ่ายปฏิบัติการเดินรถของการรถไฟบอกว่าตอนนี้ประสานกับตำรวจรถไฟแล้ว
ให้ไปตามหาตัววัยรุ่นชายซึ่งถูกไอใส่
และผู้หญิงที่สวมเสื้อเหลืองก็คือเดินผ่านผู้ชายคนนี้ระยะประชิดเลย
แล้วก็ถูกไอด้วยตอนนี้ยังไม่พบนะคะ
ถ้าใครที่ดูคลิปนี้เชื่อว่าหลายสื่อนะคะ
เอาคลิปคลิปนี้ไปทำเป็นข่าวนะคะดูแล้วเอ๊ะนี่ฉันนี่นะ
ไปพบแพทย์นะคะไปพบแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยด่วน
และเรื่องนี้เองนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขัน
นายพันลบสิงหะเสนีค่ะออกมาแถลงด้วยนะคะ
รายละเอียดเป็นอย่างไรฟังเสียงผู้ว่าประจวบค่ะ
ชายคนนี้นะครับได้ขึ้น ได้เดินทางกลับมาจากประเทศ
ปากีสถานเนี่ยนะครับ แล้วก็เดินทางมาโดยเอ่อ
สายการบินกาต้านะครับเมื่อเดินทางมาโดยขบวนรถไฟแล้ว
เนี่ยก็มีอาการนะครับแล้วก็พบว่าเมื่อเดินทางมาถึงช่วง
จังหวัดราชบุรีเนี่ยนะครับก็มีอาการอาเจียน
เมื่อได้พบว่าเขาป่วยมากเนี่ยนะครับบนขบวน รถไฟ
ในโบกี้เนี่ยนะครับที่ราชบุรีเนี่ย ผู้ที่โดยสารร่วมทั้งสิบเก้าคนเนี่ย
ก็เลย ออกจากโบกี้นะครับย้ายย้ายโบกี้นะครับ
ไปไปอยู่โบกี้อื่นทั้งหมดนะครับจนกระทั่งเอ่อ
ไปพบนะครับว่าเสียชีวิตอยู่ในโบกี้รถไฟนะครับ
ที่บริเวณสถานีทัพสแก่ นะครับเมื่อถึงที่สถานีทับสแก่แล้ว
เมื่อพบว่าเสียชีวิตนะครับก็ทางมูลนิธินะครับ
และเจ้าที่โรงพยาบาลนะครับก็เข้าไปยังเอ่อ
ที่ ที่โบกี้รถไฟนะครับแล้วก็นำร่างลง
จากอาการป่วยของผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนี้นะคะข้อมูลที่น่าสนใจ
ก็คือในช่วงที่เขาป่วยจนอาการหนักมากถึงขั้นไอถึงขั้นเนี่ยค่ะ
คือร่างกายไม่มีแรงแล้วเขาไม่มีไข้นะคุณ
เพราะว่าผ่านการตรวจคัดกรองจากสถานีรถไฟหลายจุด ไม่พบว่ามีอาการเป็นไข้
นี่แหละน่าสนใจมากเนี่ยนะคะใช่ค่ะเรื่องนี้เองนายแพทย์สุริยะคูหรัฐค่ะ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านายอนันต์
มีโรคประจำตัวนะคะเป็นเบาหวานความดันโลหิตสูง
และผลการตรวจออกมาก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนี้ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำต่อมาและสำคัญมากคือการกักตัวบุคคลที่เข้าไปสัมผัสศพในวันนั้น
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามรายอาสาสมัครกู้ภัยที่เข้าไป
กู้ภัยตอนที่ไปปฏิบัติหน้าที่มีแค่หน้ากากอนามัยอันเดียวนะ
ที่เขาป้องกันอันนี้น่าสงสารมากเนี่ยนะคะ
เอาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสามรายเจ้าหน้าที่เก็บศพสี่ราย
ตอนนี้จะต้องดูอาการกักตัวดูอาการสิบสี่วันเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้โดยสารที่อยู่ในโบกี้เดียวกันในช่วงที่ผู้ชายคนนี้ไอ
ถือว่ามีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ได้ประสานไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ดำเนินการกักตัวโดยด่วนค่ะ